แต่ถ้าใครชอบแม่ตะเคียนแล้วก็มาทางนี้เลยนะจ๊ะ
เพราะแม่ตะเคียนท่อนนี้บอกเลยว่าสวยงามมากเพราะเป็นตะเคียนแกะสลักค่ะ
นี่แหละค่ะ คือตะเคียนแกะสลัก เฮ้ย
แกะสลัก แกะสลักเหมือนยอดรักใช่ไหม อ้าวก็ยอดรักสลักใจ อ๋อ ก็ คือ ทำไม อะคะ
เมื่อกี้เล่นมุกเหรอ

ท่อนเมื่อกี้เราต้องขำตอนไหน
ไม่รู้
ถ้าขำไม่ได้ก็ลืมไปก่อนแล้วกัน
ไปดูตะเคียนแกะสลักดีกว่าค่ะคุณชนะ

เออไปดูดีกว่าเพราะว่าแม่ตะเคียนเนี่ยอาจจะให้โชคให้ลาบกับเราก็ได้
ว่ากันว่าตะเคียนท่อนนี้อายุหลายร้อยปีนะคะ
และถูกแกะสลักเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในสมัยก่อน
โอ้โหสวยสดงดงามงานละเอียดจริงค่ะ
ตะเคียนท่อนนี้นะคะตั้งอยู่กลางสาราของวัดเขาชวัง
ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
มีชื่อด้วยนะคะชื่อว่าแม่ศรีจันทร์นะคะ
แม่ศรีจันทร์นี่นะคะบอกว่าอะไรคะ
บอกว่าหลายคนเข้ามาเข้ามาขอพรขอโชคขอลาบจากแม่ตะเคียนเนี้ยนะคะ
แล้วก็โชคดีกลับไปหลายคนเลยค่ะ
ทางวัดเองเขาบอกว่ามานะมาขอโชคขอลาบได้
แต่ขออย่างหนึ่งก็คืออย่าทาแป้ง
อย่าปะแป้งให้แม่ตะเคียนเพราะแม่ตะเคียนเนี่ย
เป็นร่องรอยแกะสลักสวยงาม สวยจริง
ถ้าหากทาแป้งไปแล้วความสวยงามนั้นมันจะเลือนหลาง
อันนี้เรื่องจริงงั้นก็ต้องขอความเมตตากรุณา
มุฒิตาอุเบกขา

ก็คือขอว่าอย่าทาแป้งถ้าหากมีอะไรมาถวายก็วางเอาไว้แล้วกัน
เอาดิฉันทาแป้งไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้นะ

เขาให้ทาแป้งที่ตัวได้แต่อย่าไปทาแป้งที่ต้นตะเคียน
เออ เข้าใจให้ถูก ก็ขอความ กรุณาอย่าทาแป้ง

ก็คล้ายเห็นเริ่มครบเขียว

เข้าใจให้ถูกก็จะได้ทำไม่ผิดนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ว่าเขาชวังวัดแห่งเนี้ย
เป็นวัดแห่งเดียวในจันทบุรีนะคะ
ที่นำไม้เหลือใช้มาสร้างเป็นโบสถ์
แล้วเขาก็แกะสลักทั้งหลังสวยงามนะ
ก็ฝากเหมือนกันว่าถ้าเนี่ยเห็นไหมใครเข้าไปดูไปชมแล้วก็ลองดูค่ะ
ความสวยสดงดงามของเขาเป็นเอกลักษณ์จริง

รถคันนั้นมอเตอร์ไซคันนั้นเห็นไหม

เข้ากับเพลงอยู่นะ สาวหน้าแดง

มันมาจอดอยู่ตรงตะเกียน

แต่ให้สังเกตเฉยว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อยู่นี้

ชอบชอบแว้น ชอบชอบสีแดง
ก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องความเชื่อ